ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นโควิดแล้วต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
ไม่รู้คิดอีกท่าไหนนะคะมุดรั้วออกมาแล้วหนีไปกินยาดอง
สุดท้ายแล้วนะคะโดนตามจับกลุ่มตัวได้แบบนี้ค่ะ
โอ๊ยพี่พี่รู้ไหมว่าชาวลำพูนเนี่ยเขากังวลกันเนี่ย
พอมาทำแบบนี้เนี่ยมันกระจายเชื้อ
แล้วเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่แต่ละคนมาเนี่ยมีแค่หน้ากากอนามัย

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอาคมอายุสี่สิบเก้าปีแล้วนะคะ
หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลสนามลำพูนสาขาเวียงยองค่ะคุณผู้ชม
นี่มานั่งยองอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางตรงนี้นะคะ

อาคมไปถูกตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคโควิด
เก้า เนื่องจากว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยติดเชื้อสองราย
ก็เลยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
หลังจากนั้นปรากฏว่าอยู่ได้สามวัน
อาคมแอบมุดรั้วออกมาโดยไม่มีใครรู้
และไม่มีใครเห็นเดินกลับบ้านเดินเท้าเปล่าไปห้ากิโลเมตร
พอไปถึงบ้านเพื่อนบ้านเห็นเฮ้ยอาคมติดโควิดเนี่ยทำไมมาโผล่ตรงนี้
เพื่อนบ้านก็เลยบอกไม่ใช่แล้วคุณหายไปสามวันรักษาแค่สามวัน
มันไม่ใช่แล้วก็เลยตัดสินใจแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่มารับตัวนะคะอาคมไหวตัวทันหนีอีกค่ะ
หนีจากบ้านแล้วไปร้านขายของชำสงสารร้านขายของชำอะ
ไปดื่มเหล้ายาดองจนมีอาการเหมือนคนเมาอะค่ะ
แล้วร้านขายของชามคนไปคนมาเยอะด้วย
คนในหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ขับรถตามหาให้วุ่นเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วมาเจอนี่แหละถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงนี้นะคะ

กว่าจะยอมให้เอาตัวไปรักษา
ชาวบ้านบอกโล่งใจแต่เอาจริงนะ

สงสารนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าอาคมคนนี้

ต้องติดต่อให้เจ้าหน้าที่มาฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อนะคะ
ใช่ฮะ คิดถึงบ้านมากเกินแล้ว อืม